คุณผู้ชมบอกเลยว่าตั้งแต่คู่นี้เขาเปิดตัวคบหาดูใจกันนะ
ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่ากำลังใจคู่นี้เนี่ยท่วมท้นจริง
แต่นอกจากที่จะมีแฟนคลับติดตามมากมายขนาดนี้
น้องแอนเนี่ยยังเปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะว่าที่ปังไม่หยุด
ก็เพราะว่ามูเตลูนี่แหละค่ะ น้องแอนนะคะบอกด้วยนะว่าเรื่องมูเนี่ย
ส่วนตัวนับถือสายปู่พญานาคคือนับถือมานานนานนานแล้ว
คุณผู้ชมซึ่งถ้าใครได้ติดตามเนี่ยก็จะเห็นว่าหลายหลายครั้ง
เธอก็ไปรำบวงสวงถวายปู่ถวายย่านี่เลยค่ะตามภาพสวยงามมาก
ค่ะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะน้องแอนย้ำนะคะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเดิม
พ่อแม่พี่น้องแถมยังบอกอีกด้วยนะคะว่าทุกครั้งถ้าลั่นวาจาไปแล้ว
ก็ต้องทำให้ได้แล้วมันก็จะส่งผลให้เราเอง
ที่สำคัญเลยก็คือพระในบ้านอันนี้สำคัญที่สุด
รวมไปถึงผู้ที่ให้โอกาสเราเดี๋ยวไปฟังเสียงน้องแอนกันหน่อยค่ะ
ของแอนก็มีบ้างเพราะว่าแอนก็ถือแบบสายปู่พญานาคอะไรอย่างนี้
ก็เป็นความเชื่อแต่ของพี่บอยเขาก็จะไหว้พระ
ที่สำคัญก็คือพระในบ้านนั่นแหละค่ะแล้วก็
คนที่ให้โอกาสเรา ค่ะคุณผู้ชมคะนี่เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ

เวลาที่คุณแอนอรดีเขาแต่งมาไปรำบวงสวงเนี่ยคุณผู้ชมนะคะ

เขาบอกว่าเป็นแววตาแบบแววเหมือนลูกสาวพญานาค

เพราะว่ายิ่งรำยิ่งบวงสวงไปยิ่งปัง
แล้วชีวิตปังแล้วตอนนี้โกยรายได้เป็นกรอบเป็นกรรม
ใครจะไปคิดคุณผู้ชมจากคนประกวดชิงช้าสวรรค์เด็ก
มาโด่งดังเป็นหมอลำแบบว่าโอ้โหตอนนี้จะเป็นนางเอกละครดังแล้วอะ